คุณผู้ชมคะวันก่อนเนี่ยเรานำเสนอเรื่องเกี่ยวกับน้ำผุด
ที่อำเภอบัวใหญ่ที่โคราช
ชาวบ้านเขาบอกว่ามันมหัศจรรย์มากเลย
เป็นพญานาคพ่นน้ำคายน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้
แล้วเขาก็เลยมาตักตักเสร็จแล้วปั๊บ
ก็เอามีการไปทาเอาไปดื่มกินกัน
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะทางสาธารณสุขที่อำเภอบัวใหญ่เนี่ย

เขียนข้อความเลยบอกว่าให้ระวังน้ำผุด
มันมีการปนเปื้อนของเชื้อโรคที่มันมีความเป็นกรด
ห้ามเอาไปดื่มห้ามเอาไปอาบ
ห้ามเอาไปทาตามตัวโดยเด็ดขาด
เพราะมันเสี่ยงอาจติดเชื้อในกระแสเลือดทำให้ตายได้เลยนะ

ใช่เพราะที่แรกชาวบ้านก็คิดว่าตรงนั้นใต้ดินมันมีท่อปลาปลาหรือเปล่า

เขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยนี่คือพญานาคคายน้ำมหัศจรรย์มาก
คนก็เลยตักเอาไปไงเชื่อว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์
ทีนี้ค่ะนอกจากจะมีการเอาทำรั้วกั้นแล้ว

แต่ว่าตอนนี้มีการจำกัดเวลาในการเข้าชมแล้วนะ
เพราะว่าบ่อตาน้ำผุดอยู่ภายในบริเวณบ้านคนไง
ก็ไม่รู้ว่าจะมีมิจฉาชีพแฝงตัวมา
เพื่อที่จะมาดูน้ำผุดนี้หรือเปล่า
แล้วจะมาก่อเหตุมาขโมยอะไรหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะทางด้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านรกฟ้า

ก็ทำหน้าที่ในการดูแลความเรียบร้อยบริเวณเบาะน้ำผุดตรงนี้

บอกว่าช่วงเย็นเมื่อวานนี้มีคนที่อ้างตัวว่าเป็นนักแสวงบุญเนี่ย
มักจะตามไปทุกที่เลยที่มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของพญานาค
ทีนี้พอมาถึงที่ตาน้ำผุดก็กราบไหว้ตามปกติ
หลังจากนั้นคุณผู้ชมเงยหน้าดูหน้าจอทีวีของคุณสิคะ
นี่คือรูปที่เขาถ่ายจากโทรศัพท์มือถือ
แล้วลักษณะเนี่ยคล้ายกับคล้าย
เขาบอกว่าเขาถ่ายมาได้
มันมีฟองอากาศผุดขึ้นมาคล้ายกับพญานาคเล่นน้ำ

น่าจะเป็นอิทธิฤทธิ์ของพ่อปู่พญานาคหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะเขาก็เลยเชื่อว่าเนี่ยน่าจะมีพญานาคอยู่แถวนี้
ดังนั้นคนก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่

คุณเห็นเป็นเลขเหรอดิฉันมีแต่บ้านเลขที่
ผมเห็นเป็นเลขข้างบนเห็นไหมล่ะข้างบนเลขหนึ่งข้างล่างเลขหนึ่งเห็นไหม เออ บอกไม่ได้ เดี๋ยวเขียนให้ดูได้แต่บอกไม่ได้ หรอ เออเลขอะไรอะ เอาเหรอเขียนให้ดิฉันดูได้ใช่ไหม แต่ที่ดิฉันบอกได้นี่คือบอกบ้านเลขที่นะ อ่าเท่าไหร่ฮะ
บ้านเลขที่ หนึ่งสี่สอง และด้วย

เขาเขียนมาแบบนี้อยู่ที่ตำบลด่านช้างอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา